คุณผู้ชมก็สามารถเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราได้นะคะ
วันนี้ติดตามกันไปยาวเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ตั้งแต่หลังจบคสชเดินหน้าประเทศไทยนะคะครับ

คุณผู้ชมก็เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวี
ภารกิจที่จะช่วยเหลือนำน้องทีมหมูป่าอาคาเดมี่

เชื่อว่าคืนนี้เราจะได้ยินข่าวดีกันในช่วงประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มนะ ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วก็มีภาพบรรยากาศนะครับความคืบหน้าในเรื่องของการช่วยเหลือ
ทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
ก็จะมีแถลงข่าวไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถึงสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ว่าในวันนี้กำลังเร่งเดินหน้าในการนำทีมน้องหมูป่าอาคาเดมี่
ออกจากถ้ำหลวงเพราะว่าน้องพร้อมแล้ว
น้องทุกคนมีความพร้อมและอยากที่จะออกจากถ้ำแล้ว
หลายคนเขาก็เป็นห่วงแต่ว่าเรื่องนี้ครับ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นเขาก็มีการดูแลอย่างเป็นอย่างดี

ฝึกปลือน้องแล้วก็ดูสภาพร่างกายของน้อง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางครอบครัวของน้องเองก็ทราบเรื่องดีอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งก็จะมีหน่วยงานทั้งผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาตินะคะ

ในการที่จะพาน้องออกจากถ้ำหลวงในวันนี้
ซึ่งดำเนินการไปแล้วตั้งแต่ประมาณช่วงสิบโมงที่ผ่านมานะคะ
คาดว่าสามทุ่มในวันนี้ค่ะเราจะได้ข่าวดีพร้อมๆกัน
ติดตามหน้าจอทางไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมครับ
เราจะรายงานข่าวนี้ทั้งวันเลยทีเดียว

คุณผู้ชมเกาะติดบรรยากาศและคาดว่า
ภารกิจนี้จะใช้เวลาต่อเนื่องยาว สองถึงสาม วันเลยทีเดียว

แล้วก็ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราเห็นไหม
มีข้อความไลน์ขึ้นมาคุณผู้ชมแอดเป็นเพื่อนกันก่อน
นี่นี่ข้างคุณชนะ อยู่ตรงนี้นะครับสแกนให้ถูกนะ
แล้วก็จะเป็นเพื่อนกันปั๊บคุณก็ส่งข้อความผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
ฟรีไม่คิดเงินแล้วก็ส่งมาให้กำลังใจ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่เขากำลังเร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้

ต้องค่ะหรือว่าใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเอาใจช่วยเกาะติดภารกิจนี้
ก็ส่งข้อความมานะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายทุกหน่วยงานกันได้
หน้าจอไทยรัฐทีวีของเราที่อยากจะเป็นสื่อกลางนะคะ
ในการสะท้อนในการนำเสนอข่าวสารนี้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านด้วย
เอาล่ะส่วนในชั่วโมงนี้คุณผู้ชมครับกับตลอดข่าวสุดสัปดาห
มีหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามสนุกสนานเฮฮาอย่างแน่นอน
แล้วก็มีเรื่องราวแปลกแปลกด้วยแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย
ผมว่าอยากจะติดตามข่าวนี้เราก็ต้องไปดูในหลายแง่มุมถูกไหม
ในหลายแง่มุมคือเนี่ยช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงเข้าพรรษาแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะมีประเพณีการแห่เทียนเข้าพรรษาในภาคอีสานเกิดขึ้นหลายๆจังหวัดเลย
แต่ที่ดิฉันจะพาไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาจะมีการแกะสลักเทียนเป็นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น
และแน่นอนคุณผู้ชมว่าเรื่องราวที่จะต้องมีพูดถึงสะท้อนสู่สังคมไทยในช่วงนี้
นั่นก็คือเรื่องราวของนี่ค่ะหมูป่าอาคาเดมี่
โอ้โหใช่ค่ะมีเลขสิบสามด้วยบ่งบอกถึงจำนวนของสิบสามชีวิต
ถูกต้องค่ะเป็นเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในต้นเทียนพรรษาปีนี้
ก็คือเรื่องราวอย่างที่คุณชนะบอกไป สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะคะ
และก็ฮีโร่ที่เข้าไปช่วยเหลือด้วย ถึงแม้ว่าในวันนี้เนี่ย ครับ
เรายังต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับภารกิจที่จะนำน้องออกจากถ้ำนะคะ
แต่ว่าศิลปินท้องถิ่นเขาก็นำเรื่องราวนี้มาแกะสลักลงในเทียนพรรษา
เรียบร้อยแล้วก็สวยงามวิจิตรการตามากเลยนะคะ
ซึ่งต้นเทียนเหล่านี้คือขบวนเทียนพรรษาของวัดโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ที่จะนำเข้าร่วมในเทศกาลเทียนพรรษาของจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งทางวัดโพนะคะเขาใช้งบประมาณกว่าห้าแสนบาทเลยค่ะคุณ
ในการที่จะแกะสลักขบวนเทียนพรรษาโดยใช้ชื่อว่าขบวนเทียนเทียนธรรม
นอกจากจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติแล้วก็เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ยังมีการแกะสลักเทียนอย่างที่บอกไปเป็นรูปทีมหมูป่าอาคาเดมี่
โดยเป็นรูปหมูป่าใส่รองเท้าสตัสสีแดง
บ่งบอกเลยว่าเป็นหมูป่านักฟุตบอล
ใช่แล้วและขณะนี้นะคะช่างกำลังปั้นรูปน้องๆนักเตะสมาชิกในทีมทั้งสิบสามคนอยู่ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นสตั๊ดสีแดงสวย

แต่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยรายละเอียดต่างน่าจะมาเกือบครบแล้ว
ถูกต้องค่ะใครที่อยากจะไปชมเทศกาลเทียนพรรษานครราชศรีมา
เขาจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะ

ก็เรียกได้ว่าเป็นประเพณีนะอย่างหนึ่งนะ
ของชาวไทยทางภาคอีสาน
ที่เขาจะมีการแกะสลักเทียนพรรษา
แล้วก็มีเทศกาลแห่เทียนพรรษาเกิดขึ้น
เป็นความวิจิตรงดงามแล้วก็เป็นแบบประเพณีดี

เราไปกันถึงที่จังหวัดอุบลราชธานี
เพราะว่าอุบลราชธานีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขึ้นชื่อมาก
ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ
ในหลายจังหวัดก็มีเหมือนกันสวยงามมาก
แล้วก็สะท้อนแง่มุมต่างของสังคมไทยเข้าไปด้วย
บรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวเราจะมีมาติดตามกันเรื่อยนะครับ
สำหรับวัฒนธรรมดีของประเทศไทยของเรา
แต่ในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีความน่ารัก

ไม่มีแล้วอะไรในโลกนี้ที่น่ารักกว่าดิฉันไม่มี

สิ่งที่ผมจะให้ดูนี้กับน้องใบตองอันไหนน่ารักกว่ากัน
ติดตามในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าด้วยเรื่องของความสามารถ
ใช่ว่าจะมีแต่คนที่มีได้
หมาเขาก็มีความสามารถเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะบางลีลาท่าทางที่มองแล้วเหมือนเหมือนอะไร

เริ่มต้นที่น้องหมาตัวนี้กับลีลาชิงช่องที่ไม่เหมือนใคร
และไม่มีใครเหมือนแบบนี้ล่ะครับ
แม่ควงสักขนาดนี้เนี่ย
ท่าชิงช่องหรือท่าอะไรกันแน่ละเนี่ย

เห็นแล้วมันทำให้นึกถึงลีลามันของมนุษย์แบบนี้เลย
คุณผู้ชมว่าเหมือนไหมล่ะครับ
ส่วนในเรื่องของการหาการขุด
ต้องยกให้กับเจ้าตัวนี้เขาล่ะครับ
เพราะไม่มีอะไรที่พี่เขาหาไม่เจอ
พี่เขาสู้ตายไม่มีถอยอ้าวไปเลยครับเฮ่

ขุดจนฝุ่นตลบดินกระจายแบบนี้
แหม ลีลาการขุดเนี่ยมีความใกล้เคียง
ไม่รู้ว่าถ้าเจ้าตูบไปเข้าค่ายจะอยู่หน่วยไหนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแบบนี้ก็ได้ละเนี่ย
ไหนขอดูอีกทีสิ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับ
ลีลาแบบนี้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงนี่เลย

แหลมแหลมเลย
อันนี้ยอมนะยอมให้น่ารักกว่าดิฉันวันหนึ่ง

คุณเลือกเอาว่าคุณจะลีลาไหน ดิฉันขอเป็นน้องปอม
ยกขา โอ้โหลีลานี่สุดยอดเลยนะ
รักจังเลยอะ แม่แต่ละตัวแต่ละ

เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของความเชื่อ
เป็นพระเกจิชื่อดังที่เขาบอกว่า
ท่านเนี่ยละสังขารไปแล้วแต่ว่าเผาแล้ว

ไม่ค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้า